ครับคดีที่ต่อเนื่องมาหลายวันอืม
วันนี้มันเกิดประเด็นไม่คาดฝันเกิดขึ้นท่านคงตามกันมาตั้งแต่บ่ายแล้ว
ใช่ค่ะ ภูมิกับเบิ้มนะฮะซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวเนี่ย
วันนี้ยิงตัวตายในบ้านพักที่ปฐุมธานี อืม
นี่นะฮะ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
ตำแหน่งก็คือภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง ค่ะ
ก็กินพื้นที่นครปฐมด้วย ก็เป็นต้นสังกัดโดยตรงของสารวัตรสิวเลย
ว่ากันว่าวันนั้นหกกันยายนงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกที่นครปฐม
ค่ะ ภูมิกับเบิ้มเป็นคนโทรเป็นคนชวน
ว่าสารวัสสิวต้องมานะต้องมานะ คือมีคนพูดกระแสข่าวถึงว่า
เป็นคนบอกให้สารวัตรสิวไปเพื่อไปเคลียร์ใจกับกำนันนกด้วยซ้ำ
ภูมิกับเบิ้มเองนักข่าวก็เคยถามล่าสุดเมื่อแปดกันยายนนะ ค่ะ
หลังเกิดเหตุสองวัน ท่านก็บอกว่า ก็เขารู้ว่าผมมาเขาก็เลยมา ค่ะ
อืมอ่าไม่ได้ยอมรับว่าเป็นการชวนหรือว่าสั่งอะไรให้มา ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยทำไมยิงตัวตาย เออเนี่ยคนตกใจกันมากเหมือนกันนะคะ
ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพล่าสุด เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เช้ามืดวันนี้ นี่นะฮะ ช่วงที่ภูมิกับเบิ้ม
หรือว่าพันตำรวจเอกวชิรา เดินออกมานะฮะ
แถวแถวโรงแรมย่านเมืองทองนะ เมืองทองธานี ค่ะ เดินออกมาเหรอคะ?
ใช่ครับ เพื่อจะไปขึ้นรถแท็กซี่ ตอนเช้ามืดนะฮะ ตอนเช้ามืด
นี่นะครับเดี๋ยวจะไล่รายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
พอไปขึ้นรถแท็กซี่แล้วเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ภูมิกับเบิ้ม
นั่งรถแท็กซี่มาถึงบ้านตัวเองที่คูคศปฐุมธานี ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อ๋อนี่คือในหมู่บ้านแล้ว สี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเช้ามืดวันนี้ โอ้โห
อันนี้เป็นมุมที่แท็กซี่วิ่งผ่าน แล้วนี่ก็คือจุดที่เข้ามาในซอยบ้านแล้ว ค่ะ
บ้านอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ รถแท็กซี่สีชมพูที่ภูมิกับเบิ้มเนี่ยนั่งมา ค่ะ มีลายตรง
ลงจากแท็กซี่แท็กซี่ก็ไปวนเพื่อกลับรถออกภูมิกับเบิ้ม
ปีนรั้วเข้าบ้าน อ้าวทำไมปีนรั้วเข้าบ้านตัวเองอะ นี่แหละใช่ไหม
ก็อาจจะประตูเสียหรือลืมกุญแจหรืออะไรยังไง พอเข้าไปด้านในแล้วเนี่ย
คือภูมิกับเบิ้มมีภรรยาและมีลูกนะฮะค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าอยู่ที่อุตรดิษฐ์ที่บ้านเกิด อ่า ค่ะ
ก็เลยอยู่ที่บ้านเนี่ยคนเดียว จนนู่นอะบ่ายสอง ค่ะ
บ่ายสองวันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพสารวัตรสิวใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือ เพื่อน หรือว่าลูกน้องที่งานก็เอ๊ะทำไมภูมิกับเบิ้มยังไม่มา
ตามตัวไม่เจอ พอเขามาดูกันเนี่ยพบว่าเอ้า ยิงตัวตายอยู่ในบ้าน
อืม เอาละนี่คือภาพ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
สพคูคศปฐุมธานีตอนได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านของภูมิกับเบิ้ม พบว่าภูมิกับเบิ้ม
เสียชีวิตในห้องโถงโถงบ้านพักนะฮะย่านคูคศปฐุมธานี
โดยห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องโถงของบ้านนะครับซึ่งจะมีการตกแต่งบิวต์อิน
นะฮะ ทั้งชั้นวางทีวีทั้งโซฟา ชั้นวางของต่างเนี่ย
จะเป็นโทนสีขาวครีมทั้งหมด บนโซฟา built-in ฝั่งซ้าย
จะมีโซฟาเด็กสีน้ำตาลลายหมีหนึ่งตัววางซ้อนอยู่ด้วยแบบนี้
คาดว่าเป็นของลูกเล็ก ชั้นวางของฝั่งซ้ายมือมีร่องรอยถูกเปิดออก ค่ะ
ภายในมีกล่องคล้ายกับกล่องใส่ปืนวางอยู่ด้านในด้วย
ความจริงมันมีภาพของจริงแต่ว่าเราขออนุญาตทำเป็นภาพจำลองเหตุการณ์
เห็นลักษณะต่างในห้องแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ
พื้นหน้าโซฟาสีน้ำตาลตรงข้ามกับชั้นวางทีวีเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จะมีร่างของภูมิกับเบิ้มนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนหงาย
ในชุดแต่งกายเสื้อดำเกงขายาวสีดำเหมือนที่ท่านเห็นตอนที่ลงจากรถแท็กซี่แล้วก็ปีนเข้าบ้าน
โดยสภาพศพของภูมิกับเบิ้มนะครับที่ขมับขวามีรอยถูกยิง
ด้วยปืนเก้ามม กระสุนเนี่ยจากขมับขวาทะลุออกหลังหูซ้าย
ภูมิกับเบิ้มใส่กางเกงสีออกกรมท่าดำนะฮะ
เสื้อยืดสีเทาเข้มมีลายสีขาวกลางหน้าอก
ข้อมือซ้ายใส่นาฬิกาเป็นนาฬิกาแบบวัดชีพจรได้ด้วย
ค่ะกระเป๋ากางเกงข้างซ้ายมีโทรศัพท์มือถืออยู่ด้านใน
ค่ะ ที่พื้นมีรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วห้อง
ลักษณะการกระจายเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเป็นวงกลมถูลากไปตามพื้น
มันทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตทันทีว่าเอ๊ะตกลง ยิงตัวเอง
หรือมีการฆ่าตัดตอน เพราะถ้าภูมิกับเบิ้มเสียชีวิต
การขยายผลต่างต่างมันจะมีคำถามใช่ไหม ใช่ค่ะ
ว่าวันนั้นในงานของกำนันนกเนี่ย ไปเลี้ยงประจำเดือนกันเรื่องอะไร
แล้วสารวัตรสิวเนี่ยตกลงไปด้วยตัวเองไปเพราะว่ามีคำสั่งหรือไปทำไม
แล้วทำไมต้องไปให้ได้ แค่เรื่องจะขอย้ายหลาน อ่า
หรือมันมีเรื่องสวยรถบรรทุกหรืออะไรยังไง ค่ะ
แล้วเจอกันมากี่ครั้งกี่หน แต่ตอนหลังเนี่ย มันเริ่มมีการ
แค่ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ามันไม่ใช่ลอยลากหรือว่าอ่า
มีใครมาลากศพมีใครมาฆ่าตัดตอนอะไรอะ เหมือนกับบอกว่ามันมีเครื่องดูดฝุ่นที่มันยังเปิดค้างอยู่หรืออะไรยังไงเนี่ย
เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติอย่างเงี้ยเหรอคะ แต่เดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีนึง
เพราะจริงจริงเช็คจากกล้องวงจรปิดก็น่าจะได้ไหมว่ามีใครเข้าบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเพิ่มเติม
นะครับ มีเศษ อันนี้ขออนุญาตนะฮะตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะ
มีเศษชิ้นส่วนต่างที่บริเวณศีรษะของภูมิกับเบิ้มที่ท่านใช้ปืนยิงที่ขมับด้านขวา
มันก็กระเด็นไปติดแถวผนังของบ้านด้วยนะครับอันนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ต้องไปตรวจสอบกันต่อไป
เราได้กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเหมือนที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
รถแท็กซี่สีชมพูขับเข้ามาในซอยหมู่บ้าน ที่เป็นซอยบ้านของภูมิกับเบิ้ม
จากนั้นสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสิบเจ็ดวินาทีแท็กซี่จอดส่งภูมิกับเบิ้ม
ที่หน้าบ้านพักภูมิกับเบิ้มลงจากรถ เดินอยู่หน้าบ้านสัก ไม่กี่ก้าวแปดถึงสิบเก้าเนี่ยฮะลักษณะเดินไปเดินมาตรงนี้
แล้วก็ ปีนรั้วเข้าบ้านตัวเอง ภูมิกับเบิ้มวัยสี่สิบสี่ปีนะครับ
มีรายงานข่าวว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ยนะฮะก่อนจะเกิดเหตุในวันนี้เนี่ย
ได้พิมพ์เข้าไปในแชทในกลุ่มไลน์ของเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้า
เมื่อช่วงเช้านี่นะฮะบอกว่าจะฆ่าตัวตาย
ซึ่งในแชทเพื่อนก็พยายามให้กำลังใจ
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลว่าสุดท้ายภูมิกับเบิ้ม
ค่อยทยอยออกจากกลุ่มไลน์ต่างที่มีอยู่นะฮะ
จะเป็นกลุ่มงานกลุ่มเพื่อน
กลุ่มคนใกล้ชิดกลุ่มส่วนตัวที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่
โมงเช้าวันนี้ทยอยออกจากกลุ่มหมดเลย
โอ้โหตั้งแต่สิบโมงแปลว่าเหมือนเริ่มเตรียมการอย่างนี้เหรอคะ
เราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนไหนนี่นะฮะ
แต่ว่าเขาได้รับแจ้งเหตุกันว่าเจอศพอยู่ในบ้านเนี่ยคือบ่ายสอง
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบิ๊กโจ๊กนะครับ
ที่ลงมาดูแลเกี่ยวกับคดีของผู้ สารวัตรสิวหรือว่ากำนันนก
นี่นะหรือว่าน่องท่าผาที่ถูกวิสามันเนี่ยฮะ
วันนี้พอมีเรื่องของภูมิกับเบิ้มเพิ่มขึ้นมาอีก
โจ๊กก็มาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกเพิ่งเรียกภูมิกับเบิ้มเนี่ยให้มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็สั่งย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมคือภูมิกับการสองของทางหลวงใช่ไหม

แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมมารายงานตัว
โจ๊กมาตรวจสอบที่บ้านนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้ภูมิกับเบิ้มอยู่คนเดียวนะฮะ
ภรรยากับลูกอยู่อุตรดิษฐ์หลังเกิดเหตุ ก็คือมีเพื่อนที่เป็นภูมิกับเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ยศเหมือนกันเนี่ยเขามาเจอศพเป็นคนแรก เท่าที่ได้รับทราบจากรายงาน
เชื่อว่าน่าจะมีความเครียดเพราะวันหลังเนี่ยภูมิกับเบิ้มถึงขั้นมีอาการเหม่อลอย
แต่จะเป็นการฆ่าตัดตอนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
ว่าเมื่อที่ถามจากชุดสอบสวนทราบว่ามีอาการเครียด
นะแล้วเหม่อลอยนะฮะอ่าแล้วก็ทราบเท่านี้นะโอเคนะ ถ้าท่านจะฝากไปถึงคนอื่นๆอีกไหมฮะตำรวจนายอื่น กังวลว่าคนอื่นจะเครียด ไม่ฝากใครทั้งสิ้นนะไม่ไม่ฝากใคร มีประวัติเรื่องป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ เอ่อไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีนะ ผู้กำกับคนนี้เป็นคนที่โทรให้สารวัตรแบงค์ไปร่วมงานที่ เอ่ออันอันนี้อันนี้เอ่ออันนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนยังยังไม่ขอตอบก่อนนะ
ค่ะ วันนี้ท่านก็มาที่ที่เกิดเหตุที่บ้านของภูมิกับเบิ้มเหมือนกันนะฮะ
สีขาวเมื่อสักครู่นี้เหรอคะ ใช่ครับ คือวันนี้มีพิธีพระทานเพลิงศพ
สารวัตรสิว ท่านต่อศักดิ์เนี่ยท่านเป็นประธานในพิธี คือท่านก็เตรียมที่จะไปงาน
ค่ะในงานนะฮะพอท่านรู้ข่าวเรื่องภูมิกับเบิ้มท่านมาที่นี่ก่อน
อ่า อ่าคือต้องมาดูตรงนี้เป็นเหตุด่วนก่อนเลย ค่ะ
เพราะมันเกี่ยวพันกันใช่ไหม ในคดีในเรื่องราวใช่ค่ะ
คือมันอาจจะมีหลักฐานมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรสำคัญอยู่ตรงนี้
หลังจากนั้นท่านก็กลับไปที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน โอ้นี่ตำรวจหลายนายเหมือนกันนะคะ
ที่เตรียมไปงานศพแล้วก็มาที่นี่ก่อน เพราะว่าเขาเอ๊ะทำไมภูมิกับเบิ้ลยังไม่มา
ภูมิกับเบิ้มทำไมยังไม่มาเขาเลยมาดูกันที่บ้าน
แล้วก็มาเจอศพเนี่ยฮะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งอันนี้คือเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ภูทรภาคหนึ่งดูแลพื้นที่ปฐุมธานีด้วยท่านก็มานะฮะ
ตรวจสอบบ้านพักหลังเกิดเหตุนะครับ พบว่าสภาพบ้านพักปิดมิดชิดนะครับ
ไม่มีร่องรอยงัดแงะอะไร ขณะที่ชุดสืบสวนเนี่ย
ได้รายงานไทม์ไลน์ก่อนเกิดเหตุ พบว่าภูมิกับเบิ้ม
ได้นัดเจอกลุ่มเพื่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวเมืองทองธานีเมื่อคืนนี้
จากนั้นสี่ทุ่มแยกย้ายกันกลับ แต่เพื่อนเนี่ยเห็นว่า
บ้านของภูมิกับเบิ้มเนี่ยอยู่ไกล ก็เลยบอกเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเปิดห้องพักของโรงแรมให้นอนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
จนกระทั่งสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเข้าสู่เช้าวันนี้คือสิบเอ็ดกันยายนแล้ว
กล้องวงจรปิดของโรงแรม ก็บันทึกภาพภูมิกับเบิ้มเนี่ย
ออกจากที่พักที่โรงแรมไปขึ้นรถแท็กซี่สีชมพู
ตัดสินใจกลับบ้านตั้งแต่เช้ามืด อ๋อน่าจะประมาณสักแบบ
เกือบเกือบตีสี่ตีสามอะไรอย่างเงี้ย นี่เวลาในกล้องวงจรปิดกับเวลาจริง
มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างอะนะแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาเช้ามืดนี่แหละ
จนวงจรปิดที่หมู่บ้านของภูมิกับเบิ้มก็นี่เหมือนที่ท่านดูไป ค่ะ
รถแท็กซี่ก็ไปถึงหมู่บ้าน แล้วภูมิกับเบิ้มก็ ลงจากรถปีนรั้วเข้าบ้าน
นี่นะฮะ แล้วก็มีเหตุ ยิงตัวเองเสียชีวิต ในบ้านพัก
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ระหว่างวันนี้คือภูมิกับเบิ้ม
เนี่ยขาดการติดต่อเพื่อนติดต่อไม่ได้นะครับ
ถึงเวลาพิธีพระราชทานเพลิงศพสารวัตรสิวที่เป็นลูกน้องภูมิกับเบิ้มอะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ร่วมงานเลี้ยงกำนันนกด้วยกันใช่ไหม
แต่ยังไม่ไปเพื่อนเลยมาตามนะครับ
แล้วก็มาเจอศพ ตอน สิบสี่นาฬิกาที่สภ.คูคตได้รับแจ้งเหตุนะครับ
บอกว่ามีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ไม่มีหลักฐานอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่นจดหมายข้อความที่เขียนทิ้งเอาไว้
ในเชิงเหมือนจดหมายลาตายอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการติดต่อใครเป็นคนสุดท้าย
หลักฐานอื่นจดหมายอะไรที่ว่าเนี่ยไม่มีนะครับ
ก็คือ เราพิสูจน์ทราบได้ว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งรถแท็กซี่

ประมาณตีสี่ห้าสิบนะครับตี

หลังจากนั้นก็ยังไม่ไม่พบ ผู้ใดมาตามมานะครับ
แล้วก็ ลักษณะ ประตู ปิดล็อกเรียบร้อยนะครับ
เป็นประตู รหัส นะฮะรหัส
ภายใน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ไม่มีร่องรอยการลื้อค้นนะครับ
ประตูด้านข้างด้านหลังหน้าต่างอยู่ในสภาพเรียบร้อยครับ
ความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดจากความเครียดที่สารวัตรแบงค์ผู้ใต้บังคับบัญชาไปงานบ้านกำนันนกแล้วเสียชีวิตน่าจะมาจากสาเหตุนี้ได้ไหมครับท่าน

ก็นั่งคุยกับเพื่อน ตอนทานข้าวกันก่อนเกิดเหตุนะครับ
ทางเพื่อนยืนยันว่ากินข้าวอย่างเดียวไม่มีการดื่มสุราไม่มีอาการเมา
ทีนี้ คือมันต้องดูความสัมพันธ์เรื่องของสภาพศพด้วยนะ
คุณอรัชพร คือเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสภาพศพเมื่อช่วงบ่ายสองเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว

ชั่วโมงเอาจริงมันมีประเด็นเรื่องของอุณหภูมิเรื่องความร้อนด้วยถูกไหมคะ
เพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนมากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ร่างจะเน่าเปื่อยเร็ว
อาจจะทำให้เวลาคลาดเคลื่อนได้ถูกไหม
อ่าทีนี้ถ้าภูมิกับเบิ้มมาเจอศพตอนบ่ายสอง

ถ้าแปดถึงสิบชั่วโมงเนี่ยมันจะวนไปก็คือช่วงประมาณเช้ามืด

เอาขอดูภาพตอนที่ภูมิกับเบิ้มลงรถแท็กซี่แล้วปีนเข้าบ้าน

แสดงว่าถ้าเข้าบ้านไปแล้วอาจจะก่อเหตุเลยหรือยังไง
เพราะตอนเข้าบ้านนี่ประมาณสักกี่โมงนะตีห้ากว่าใช่ไหมคะ เกือบตีห้าเกือบตีห้า ถ้าแปดชั่วโมงเนี่ยคือหกโมงเช้าถ้าสมมติว่าพบศพบ่าย

หลักฐานคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วแปดถึงสิบสองชั่วโมง
ก่อนมาเจอศพใช่ไหม มันมันก็คือจะประมาณประมาณช่วงนี้แปดถึงสิบสองไง อุ้ย
ไม่ได้หมายถึงสิบสองอาจจะแปดก็ได้

ยังไป ทานข้าวอะไรกันอยู่เลย

ถึงสิบสองชั่วโมงก่อนพบศพพบศพบ่ายสองโมง
ถ้าแปดถึงสิบสองชั่วโมงคืออยู่ระหว่าง

อ่าก็อันนี้ยังอันนี้ตีห้ากลับมาบ้าน

แล้วสิบโมงใครออกจากกลุ่มคะ

อ่าล่าสุดเนี่ยเพจ

ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวาน

ก่อนตัดสินใจทำร้ายตัวเองเสียชีวิตช่วงเช้าวันนี้คือวันจันทร์
นี่ไงเก้าโมงครึ่งเมื่อวาน

ไม่อันนี้ไอ้ที่วงเก้าสามสิบสามเนี่ยคือของวันก่อน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยข้อความแรกในกรุ๊ปคือสวัสดีวันจันทร์

ตอนแล้วเก้าโมงยี่สิบเจ็ดอ่าแล้วเก้าโมงสามสิบสาม
เบิ้มห้าห้าออกจากกลุ่ม
วันนี้ก็คงมีเพื่อนส่งเป็นภาพสวัสดีวันจันทร์

ท่านผู้ชมครับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของภูมิกับเบิ้มนะครับ
ที่คูคศปฐุมธานีบอกว่าบ้านอยู่ห่างกันสักร้อยเมตรนะ

บอกว่าภูมิกับเบิ้มมาอยู่บ้านหลังนี้ได้สามสี่ปีนะฮะ
หลังจากที่ปรับปรุงบ้านเสร็จ ส่วนใหญ่เวลามาจะขับรถ มาคนเดียว นะ
เป็นรถราชการนะครับไม่ค่อยเห็นรถส่วนตัว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนอยู่เหมือนกันนะ

วันนี้มันเหมือนครึ้มนะคะก็จะมีเหมือนเสียงฟ้าร้องมั่งก็ไม่แน่ใจว่าคือเสียงอะไร
จะบอกว่าเป็นเสียงปืนมันมันคิดไม่ถึงอะค่ะ
ก็เหมือนกับพี่ก็ได้ยินเหมือนเหมือนของหล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคิดไม่ถึง

มันตึ๊บอย่างเงี้ยก็คิดว่าของเหมือนของหล่นแต่ว่ามันคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเสียงปืน
แถวดอนเมืองไปแถวเมืองทองเมืองทอง
ธานี อ่าเพื่อนก็บอกเอ้ยมันดึกแล้ว แถวเมืองทองค่ะ
กลับคูคศปฐุมธานีเปิดโรงแรมนอนแถวนี้เลยก็แล้วกัน
แล้วตีห้าเนี่ยช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยภูมิกับเบิ้มก็ออกจากโรงแรมไปขึ้นแท็กซี่

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ผลชนสูตรเบื้องต้นพบว่าสภาพศพแข็งตัว
ตั้งแต่ช่วงลำตัวจนสุดด้านล่าง

ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ค่ะ ทีนี้อย่างที่คุยกันไปเรื่องที่ว่าเอ๊ะมันมีรอยวงวงที่เหมือนเป็นรอยเลือด
เหมือนเป็นรอยลากอะไรสักอย่างใช่ไหมคะพี่อุ๋ยตอนที่พบศพ
คือเรื่องนี้เราก็พยายามหาคำตอบให้ในเรื่องคราบเลือดบนพื้นห้องอะค่ะ
คุยเพิ่มเติมกับคุณหมอหมูนะคะว่าเอ๊ะการยิงตัวเองเสียชีวิตเนี่ย
รอยคราบเลือดมันจะกลายเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรได้บ้าง
หมอหมูบอกว่าลักษณะการยิงตัวตายของผู้อำกับเบิ้มอาจจะไม่ได้เสียชีวิตทันที
คืออาจจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายอาจจะแบบดิ้นด้วยความเจ็บปวด
หรืออะไรบางอย่างหรืออาจจะเกิดจากเครื่องดูดฝุ่น
โรบอตที่มันจะเป็นกลมแล้วมันก็เคลื่อนไหวได้เอง
ก็เป็นได้ลองฟังหมอหมูค่ะ การยิงบริเวณศีรษะไม่ได้เสียชีวิตในทันทีทุกราย ยกเว้นกรณีกระสุนยิงผ่านสมองส่วนหน้า หรือกระสุนยิงผ่านแกนสมองส่วนเมทูล่าที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ
และการหายใจ จึงหมดสติทันทีและเสียชีวิตครับ ซึ่งในกรณีนี้อาจมีความเป็นไปได้ที่ผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตในทันที และมีการเคลื่อนไหวตัวก่อนเสียชีวิต
หรืออาจมีอุปกรณ์หรือเครื่องใช้อัจฉริยะภายในบ้านที่เข้ามารบกวนสถานที่เกิดเหตุ
เช่น โรบอททำความสะอาดบ้าน ซึ่งดูจากคราบเลือดแล้ว
มีลักษณะที่เข้ากันได้แต่จะใช่หรือไม่
คงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งนะครับ
สำหรับส่วนตัวแล้วให้น้ำหนักในกรณีนี้เป็นการฆ่าตัวตาย
มากกว่าการถูกฆาตกรรมนะครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธบอกว่าให้น้ำหนักไปที่ฆ่าตัวตาย
เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือฆ่าตัดตอนหรือมีคนมาก่อเหตุหรือเปล่า
อ่าพอถอนลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วเหมือนกันนะคะก็มีการจำลองมีการสันนิษฐานท่ายิงว่า
จะเป็นลักษณะแบบไหนยังไงครับพอถอบอกว่าคิดว่าภูมิกับเบิ้มเนี่ย
น่าจะหยิบอาวุธปืนออกมาจากตู้ด้านซ้าย แล้วก็นั่งชันเข่า แล้วก็ถืออาวุธด้วยมือขวา
เพราะเขาถนัดขวา แล้วหลังจากนั้นก็ก่อเหตุนะคะ กระสุนเนี่ยมันทะลุออกไป
แล้วก็คิดว่าน่าจะตกอยู่ที่ด้านซ้ายของผู้ตาย ทีนี้ที่มั่นใจได้ว่า
น่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อ่า ทำไมฮะ
พอถอบอกว่าเจอหัวกระสุนในเครื่องโรบอตทำความสะอาดค่ะ
ก็แปลว่าคงจะเป็นไอ้เจ้าเครื่องนี้ละมั้งที่มันคงทำความสะอาดอยู่อะ
แล้วมันก็เลยมาวนอยู่แถวนั้นก็เลยเกิดเป็นรอยขึ้นมานะคะ
เพราะว่ามันอาจจะเพราะมันมีหัวกระสุนแล้วมันดูดเข้าไป
ใช่ค่ะ ย้อนดูกันหน่อยนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผู้กำกับเบิ้ม
อยู่ตรงไหนในงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนกบ้าง
เพราะว่าภูมิกับเบิ้มก็ไปงานนี้ด้วย ใช่ครับ
ถูกไหมคะเอาย้อนกลับไปดูหน่อยตำแหน่งแผนผังโต๊ะค่ะ
ผู้อำกับเบิ้มเนี่ยนั่งโต๊ะประธานเลยนะคะ
โต๊ะประธานมีใครบ้างคุณผู้ชมลองดูตามหน้าจอเลยนะคะ
สารวัตรสิวผู้ตายค่ะพันธุ์ตำรวจตรีศิวกร
นั่งหันหลังให้กับเวทีน่ะที่มองตรงไปเลยนะคะ
ที่เป็นจุดกลมกลมสีดำเนอะแล้วทางซ้ายมือของสารวัสสิวเนี่ย
จะเป็นพันตำรวจโทวสินที่โดนลูกหลง พันตำรวจเอกวชิราหรือว่าผู้กำกับเบิ้ม
นั่งติดกับ พันตำรวจโทวสินค่ะ
คือนั่งห่างจากสารวัสสิวแค่หนึ่งคนเท่านั้นเอง
ทางด้านซ้าย หลังจากนั้นก็เป็น
พันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุลนะคะ
แล้วก็เป็นพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ยากรผู้บังคับหมู่ตำรวจทางหลวงแล้วก็พันธุ์ตำรวจตรีนรงพิทักษ์ฉนวน
สารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง ตรงนี้ก็จะมีตำรวจทางหลวงเป็นส่วนใหญ่
มีผู้อำกับสนพญาไทยแล้วก็เป็นผู้อำกับสืบสวนภูทรนครปฐม

คือภูมิกับสนพญาไทยเนี่ยเคยประจำนครปฐม ย้ายไปแล้วแต่ก็มาร่วมงานเลี้ยง ค่ะ มาร่วมงานเลี้ยง
คือนี่คือโต๊ะประธานเลยก็โต๊ะใหญ่อะดูตำแหน่งสิแต่ละคนนะคะตำแหน่งดุลยศนะคะ
ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะมีกระบะสี่ประตูสีบรอนทอง
นำตัวพันตำรวจโทวสินรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ที่นั่งซ้ายมือของสารวัสสิวแล้วก็โดนลูกหลงบาดเจ็บเนี่ยไปจอดที่ หน้าห้องฉุกเฉิน
นี่ค่ะ และคนที่มาก็คือเห็นไหมคะผู้กำกับเบิ้มเนี่ยที่ใส่เสื้อสีดำหันหลัง
แล้วมือเหมือนยืนโทรศัพท์อยู่อะครับนั่นคือผู้กำกับเบิ้ม
ส่วนพันตำรวจโทวสินนี่คือนอนเจ็บอยู่ท้ายกระบะนะคะ
นี่ก็ไปเอาเตียงมาแล้วเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ก็มาแล้วก็ปีนขึ้นหลังกระบะ
เพื่อนำตัวพันตำรวจโทวสินเนี่ยขึ้นเตียงไปรักษา

คือคนขับคือภูมิกับเบิ้มนะคะ
ผู้ชายเสื้อเขียวจะมีอยู่คนนึงที่ใส่เสื้อสีเขียวหลังกระบะที่ประคองคนเจ็บเนี่ย
คนนั้นคือพันตำรวจโทนรงพิทักษ์ฉนวนสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็คือคนที่นั่งโต๊ะเดียวกันในโต๊ะประธานนั่นแหละ

รถเก๋งสีดำขับตามมาอีกหนึ่งคันแล้วค่ะ
คันนั้น มีพันตำรวจโทพธรวรยาวิสุทธ์สารวัตรสอบสวนสภ.สะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นคนขับนะคะ
คันที่ขับตามมาเนี่ยมีคนลงมาสี่คนแล้วก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินด้วยกัน
น่ะเห็นไหมคะมาแล้ว
ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าชื่อพัฒระหรือว่าพระธรนะ
ขออภัยถ้าที่ฉันอ่านผิดนะคะแต่คันสีดำตามมาแล้วค่ะอ่า
ขออภัยพันตำรวจโทพัฒระนะคะวรยาวิสุทธ์เป็นคนขับสีดำคันนี้
แล้วก็ลงมาจากที่นั่งคนขับรถ
แล้วก็รีบร้อนเดินมาที่ห้องฉุกเฉินนี่ล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะเห็นไฟกระพริบ แล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินเลย
นี่ค่ะ ทั้งสี่คนเข้ามากันหมดเลย
นี่ภูมิกับเบิ้มก็ยืนอยู่เห็นไหม

ก็คือเหมือนกับรอฟังข่าวตอนนั้นว่า
เป็นยังไงแบบไหนอาการนี่นี่ก็มีการเห็นไหมหมู่เจ
เพราะภูมิกับการสอนอพญาไทยบอกว่าเป็นคนพาสารวัสสิวเนี่ยขึ้นรถ

คันนี้ของอ่าสารวัสสิวส่วนภูมิกับเบิ้มเนี่ย
พาทักษิณที่บาดเจ็บเนี่ยขึ้นรถกระบะมา
ใช่ค่ะมีตำรวจอีกสองนายที่ตามมาหลังจากนั้น
หลังจากที่ทั้งสองคนถูกส่งโรงพยาบาลแล้วห่างกันประมาณสักสี่นาทีนะคะ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ผู้กำกับสนพญาไทย
แล้วก็จ่าสิบตรีจารุวัฒน์ชุมผอมก็มารู้ว่าคนนี้คือพลขับ
ส่วนนี้ วงจรปิดค่ะ หลังจากที่พันตำรวจโทวสินเข้าไปห้องฉุกเฉินตอนสามทุ่มสี่สิบสามนาที
มีรถพยาบาลมาจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินห่างกันยี่สิบห้านาทีนะคะ
หลังที่ตำรวจที่ถูกยิงทั้งสองนายเนี่ยเข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้ว

ใช่ค่ะ มีตำรวจ ห้านายอยู่ในห้องฉุกเฉินด้วย
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ ทั้งสองคนคืออันนี้ที่ยืนมองน่าจะไม่ได้ห่วงพันตำรวจโทวสินแล้วล่ะ

นี่น่าจะเป็นความกังวลแล้วมองไปห้องที่กำลังช่วยชีวิตสารวัตรสิวนะคะ
คุยกับเจ้าหน้าที่คือดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ
อีกสองนายก็เหมือนกันก็คือผู้กำกับเบิ้มแล้วก็พันตำรวจเอก พัทระใช่ไหม
ก็มองเข้าไปดูลักษณะคือดูกังวลเหมือนกัน
เพราะว่าสารวัสสิวเนี่ยโดนหลายนัดเลย ห้านัดค่ะที่เข้าร่างไป
ส่วนพันโทวสินเนี่ยอันนี้โดนเหมือนกับ ฉลับ
ฉลับลูกหลง เข้าไปที่แขนค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเห็นคนที่ยืนข้างภูมิกับเบิ้มเห็นตำรวจคนนั้นไหมคะ
เสื้อสีดำกางเกงสีออกครีมกากีกากี
คนนั้นเอาเสื้อขึ้นมาจับแล้วก็ปิดหน้าเอาไว้
คือไม่แน่ใจว่ากังวลเครียดหรือมัน มันบีบคั้นหัวใจอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคนที่อยู่ใกล้กับผู้กำกับเบิ้มอะ
คือเขาเอาเสื้อขึ้นมาปิดปิดปากตลอดเลยค่ะ
หมู่เจนก็พยายามถามเจ้าหน้าที่
นี่ผู้อำกับสนพญาไทยเดินไปเดินมาไม่หยุดเลยจริง
ภูมิกับเบิ้มเองก็ คือลักษณะทุกคนดูเคร่งเครียดกันหมดเลยนะคะ
จนกระทั่งมีนายตำรวจระดับสูงยศพันตำรวจเอก

ก็คือท่านนี้พันตำรวจเอกพานุพัฒน์
นี่ก็เป็นคนที่นั่งอยู่โต๊ะประธานเหมือนกัน เนี่ยค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
หมู่เจนอยู่ก็ยกมือห้านิ้วขึ้นมา น่าจะหมายถึงว่าโดนยิงกี่นัดหรือเปล่า
เดี๋ยวดูนะพอคุยกับเจ้าที่คือหมู่เจนก็แบบ มีการยกมือเลขห้าขึ้นมาค่ะ
แล้วที่มือหมู่เจนเหมือนจะมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย ใช่ไหมเห็นเห็นใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้มีเลือด เห็นชัดเลย
คิดว่าหมู่เจน่าจะเป็นคน อุ้มร่างหรือพาร่างของสารวัตรสิวเข้ามาเนี่ยค่ะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เหมือนแบบมีแบมือยกขึ้นมา
สุดท้ายก็ได้ข่าวเศร้ากันในวันนั้น ก็คือสารวัตรสิวท่านเสียชีวิต ส่วนพันโทวสินเนี่ย บาดเจ็บอาการปลอดภัย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับ เรื่องของภูมิกับเบิ้มก็มันก็เป็นเหตุที่มันซ้อนคดีขึ้นมานะ